เวียงสยองเครื่องเล่นยักษ์พังสนั่นดิ่งตกพื้น

หมึกยักษ์ที่ไม่ใช่อาหารญี่ปุ่น

มีหนวดแล้วแต่ละหนวดเนี่ยมันจะขึ้นลงได้
มันจะขึ้นลงอย่างเดียวไม่พอไอ้ ตัวข้างใน หนวดมันมีที่นั่ง แล้วมันก็หมุนได้หมุนได้ น้ำแข็งเคยเล่นพี่เคยเล่นใช่ปะ จริง จริง อย่างนี้อ่า หมุนด้วยเออ อ่าเสียววืบ วืบ วืบเลยตอนมันยกขึ้นยก ลงยก อ่าใช่นั่นแหละครับคุณผู้ชมใช่ มันทั้งเสียวแล้วเวียนหัวเพราะมันหมุนไงใช่
แต่คราวนี้เสียวสยอง เพราะว่างานคานิวาลนะฮะแต่จัดที่กรุงเทพนะใต้ สะพานพระรามแปด อืม ค่ะ ครับ

ว้าย

พนะนี่เห็นป่ะคือมันร่วงลงมา

มันเกิดขึ้นตอนห้าทุ่ม เพราะอะไรเพราะว่า อุปกรณ์อะไรเสียเหรอ ครับ โอ้นั่นสิ

เป็นงานโอ้ยเขาจัดกันต่อเนื่องด้วยนะ
แต่ว่าแขนอื่นของไอ้ปลาหมึกมันยังหมุนอยู่เลยนะ

เหมือนกับพอเวลามันเกิดเหตุแล้วมันหยุดทำงานป่ะ

เขากดไอ้ที่กดหยุดฉุกเฉิน
ใช่เพราะว่าพอมีคนเจ็บแล้วไง
เหตุการณ์นี้ค่ะหมึกยักษ์หรือว่าโปลิโป้
อยู่ในงานสยามคานิวอลฟันแฟร์นะคะจัดขึ้น
คืองานเนี้ยเขามีอยู่ตรงบริเวณใต้สะพานพระรามแปด
ที่ถนนอรุณอมรินนั่นแหละแถวบางพลัดนะนะ
ทีนี้พอมันหลุดลงมามันพังลงมาเนี่ยก็มีคนเจ็บสิ
ที่นั่ง สี่ตัวแต่ละตัวเนี่ยนั่งได้สองคนดังนั้นก็จะนั่งได้ทั้งหมดแปดคนพอไป ครับ
ตรวจสอบแขนหนึ่งของเครื่องเล่นโชคอัพไฮโดลิกมันเสียหาย
กระเช้าที่นั่งตรงนี้มันก็เลยร่วงลงมาตกลงมาคนที่นั่งอยู่ในกระเช้าก็ได้รับบาดเจ็บ
ต้องเอาตัวส่งโรงพยาบาลสามรายนะคะมีเด็กหญิงนภักอายุสิบสี่ปี
แล้วก็นางสาวปียวัลจันศรีอายุ ยี่สิบสี่ ปี นางสาวธัญรัตน์พลอยดีอายุ ยี่สิบเก้า ปี แต่ละคน
แต่ตอนนี้อาการคนเจ็บทั้งสามคนปลอดภัยอันนี้ตอนแรกนะดูภาพอาจจะตกใจนิดนึงนะคุณผู้ชม อืม
อารมณ์คนตกใจด้วยแล้วก็เจ็บจากการกระแทกด้วย
วินมอเตอร์ไซค์ค่ะที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าโห
ตอนแรกผมนึกว่ารถที่อยู่บนสะพานพระรามแปดยางระเบิดเพราะเสียงมันดังไง
แต่พอหันไปมองหันไปมองในงานคนตะโกนโวยวายเลยตรงไอ้เครื่องเล่นหมึกยักษ์นี่แหละ

ที่ผมได้ยินเสียงนะเสียงมันดังมากดังคึ้ม
มีคิ้วแตกแล้วก็มีตรงแก้มบวมแล้วก็หน้าอกคน
อย่างผู้จัดการสมชายเนี่ยก็บอกว่าไอ้เครื่องเล่นหมึกยักษ์
นำเข้าจากอิตาลีนะมีระบบ safety เป็นอย่างดี
ทำให้ตอนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเครื่องหยุดทำงานทันทีครับ

ที่สำคัญก่อนเปิดให้บริการแน่นอนล่ะเขาเทสเรียบร้อยแล้ว
และตรวจสอบเพราะว่าเหล็กยึดซึ่งหนาประมาณห้าสิบมิลลิเมตรร้าวครับ

เพราะดีที่ลูกค้าเนี่ยบาดเจ็บแค่เล็กน้อย สามสี่ ท่านเท่านั้น
ซึ่งทางผู้จัดการสมชายเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลรักษาให้ดีที่สุดครับ
ยังไม่เคยเกิดเหตุนี้มาก่อนเพราะว่าเหล็กหนาประมาณห้าสิบมิลเนี่ยนะครับ
มีอาการล้าวขึ้นมานะครับทำให้ตัวยานเนี่ยนะครับ หลุดลงมานะครับผม
แล้วก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย ประมาณ สามถึงสี่ ท่านนะครับที่มีเจ็บ เล็กน้อย

นะครับ สิบมิลหนึ่งเซน อืมเนี่ยกำลังคุยกันอยู่คุณผู้ชมเอ่อเหล็กยึด เมื่อกี้ ห้าสิบ มิลห้าสิบมิลเนี่ยมันก็ประมาณห้าเซนใช่ไหม เหล็กยึด ห้าสิบ มิลลิเมตรเออห้าเซนห้าเซนติเมตร
เนี่ย มัน โอ้โห ใช่ โอ้ ก็หนา เหมือนกันนะแล้วมันพังได้ยังไงอะ เออ

ทีนี้ตำรวจสนบังยี่ขัน
ตัวนี้แหละค่ะโปลิโป้แล้วก็เดี๋ยวต้องตามไปสอบปากคำคนเจ็บ

เขาเอาเครนมายกเลยนะหลังจากเกิดเหตุแล้วเอาเครนมายก
แล้วก็แจ้งว่าปิดให้บริการเครื่องเล่นหมึกยักษ

อย่างนี้ต้องเอาไปซ่อมแซมก่อนไปจัดการให้เรียบร้อย
เพราะว่าต่อให้แบบตั้งอยู่ในงาน
มันก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์หวาดเสียวแบบนี้
แล้วก็กลัวว่าจะเป็นอันตรายมากกว่านี้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้เครื่องเล่นอื่นเขายังให้บริการนะ
คือใครที่อยากไปเที่ยวงานนี้ยิ่งเฉพาะตอนกลางคืน
ก็ยังไปกันได้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมคืนวันฮาโลวีน
นี่แหละค่ะวันสุดท้ายในการจัดงาน
ทีนี้มีรายงานด้วยว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ
ทางสำนักงานเขตบางพลัดเนี่ยเขาจะส่งเจ้าหน้าที่ด้านวิศวกรรม

เพราะว่าเวลาที่มีข่าวแบบนี้ออกมา
มันจะกลายเป็นทั้งหมดอะชิงช้า สวรรค์เอยหรือว่าไวกิ้งเออ
อะไรประมาณอย่างนี้คนก็จะกลัว

แล้วถ้าเกิดว่าย้อนไปไอ้พวกข่าวลักษณะประมาณเนี้ย
หึกยักษ์เนี่ยเคยเกิดเหตุไหม

ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นงานที่สมุทรปราการ

ใช่ ลักษณะคล้ายกันนี่แหละค่ะ
ที่งานนามัศกาลเจดีปากน้ำอะ
ตอนนั้นน่ะพังหล่นลงมาแล้วก็มีคนเจ็บสิบสี่ราย

แต่เหตุการณ์นี้เนี่ยที่บอกว่ามีคนเจ็บสามรายเนี่ย
แต่ละคนก็คือฟกช้ำตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะ ครับ